ทีนี้ไปดูเรื่องของเมรัชนกอินทนนท์มากนะครับ
ล่าสุดนั้นก็ได้โพสต์ข้อความผ่าน อินสตาแกรม ส่วนตัวว่า
มีอาการมาตั้งแต่วันที่เดินทางมาถึงเมืองที่จัดการแข่งขันนะครับ
คือน้องเมย์เนี่ยกำลังเดินทางไปแข่งขันเยอรมันโอเพ่น สองพันยี่สิบ
เจ้าตัวเองก็สงสัยว่าเป็นหวัดหรือเปล่านะครับแต่
แล้วก็เจอผลเป็นลบไปก่อนเมื่อวันพฤหัส
แต่ว่ามายืนยันผลว่าทางฝ่ายจัดการขันเนี่ย
สุดท้ายก็ต้องถอนตัวไปในรอบแปดคนสุดท้าย
ทั้งนี้น้องเมย์เองก็ฝากขอบคุณแฟนๆกีฬาทุกคนด้วยนะครับ
ส่งกำลังใจมาให้แล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัย

ขณะที่สมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยครับ
จัดประชุมใหญ่สามัญประจำปีก็
ครั้งที่สามสิบเอ็ดที่จะแข่งขันช่วงกลางปีนี้ที่เวียดนาม
อย่างน้อยสองเหรียญทองจากประเภทถนนแล้วก็เสือภูเขา
ที่ไทยนั้นมีผลงานยอดเยี่ยมมาโดยตลอดนะครับ
ทั้งนี้ได้ส่งนักกีฬาที่จะแข่งขันในรายการดังกล่าวไปเก็บตัวฝึกซ้อม
ที่ศูนย์ฝึกจักรยานโลกประเทศสวิสแลนด์
ประกอบด้วยภูสิริสิริมงคลแล้วก็จริญญาสืบจากถิ่นนะครับ

ส่วนเรื่องของแฟนคลับชาวขอนแก่นนะครับ
ก็แน่นอนครับต้อนรับฮีโร่ของพวกเขานะครับ
พลอยขอนแก่นหรือว่าพลอยชมพูเหล่าเกียรติพงศ์นักกีฬาสนุกเกอร์หญิงทีมชาติไทย
เป็นสมัยที่สองติดต่อกันนะครับเมื่อวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
หลังจากครั้งแรกเนี่ยก็เคยทำได้แล้วนะครับในปี
แล้วก็หยุดพักการแข่งขันไปสองปีเนื่องจากโควิดระบาดนะครับ
หลังจบรายการชิงแชมป์โลกเนี่ยนะครับน้องพลอยก็เดินทางไปแข่งขันต่อในรายการ
แชมป์สมัครเล่นโลกแล้วก็ชิงแชมป์เอเชียที่เมืองโดฮาประเทศกาต้า
นามทีมชาติไทยและทำผลงานเข้าถึงรอบ
คนสุดท้ายทั้งสองรายการก่อนจะเดินทางกลับมาเมื่อวานนี้
แล้วก็มีตัวแทนหลายหน่วยงานมาให้การต้อนรับกันนะครับ
แล้วก็นอกเหนือจากการคว้าแชมป์โลกตรงนี้ก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศอยู่แล้วนะครับ
ยังมีเสียงชื่นชมจากชาวต่างชาติเรื่องของเสื้อกั๊กที่เธอสวมใส่ในการแข่งขัน
ที่เป็นแนวคิดของคุณป้าที่อยากให้ทั่วโลกได้เห็นความสวยงามของผ้าไหมไทย
แล้วก็ยังเป็นสัญลักษณ์ของชาวขอนแก่นแล้วก็ภาคอีสานด้วยครับ
ปิดท้ายที่สมาคมกีฬารักบี้ฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับร่วมกับสภากาชาดไทย
เตรียมจัดการแข่งขันรักบี้ สิบห้า คนประเพณีกาชาติไทย
ระหว่างทีมรวมทหารตำรวจพบกับทีมรวมพลเรือนนะครับ
เพื่อการกุศลนะครับก็จะแข่งขันในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้
ที่สนามกีฬาแห่งชาติสุพัชลาไสยนะครับ
รายได้ทั้งหมดนั้นจะเข้าสู่สภากาชาดไทยเพราะมีแคมเปญบริจาคโลหิตเพื่อการกุศลด้วยนะครับ
โดยการแข่งขันครั้งนี้เป็นการจัดแข่งขันครั้งแรกในรอบ สิบห้า ปี